คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับคนเราเนี่ยเวลาขับรถไปตามทางบางทีเจอน้องหมาโอ้โหเดินกระโผลกกระเพกสงสารมันนะ
แต่บางครั้งบางคราใครจะไปเชื่อไอ้อาการเดินกระโปกกระเพกของสุนัขบางตัวมัน acting
ดู มันน่าสงสารมาก โอ้ยสงสัยจะเจ็บขานะดู โอ้ย มันเดินมาหาเราด้วย
ดู ดูมันดิ อุ๊ย ว่า มันทำอะไร

ไอ้อาการแบบนี้มันมีข้อสงสัยอยู่ภายในหัวจิตหัวใจนะว่า
สุนัขทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร
มันอาจจะตะคิวกินเหมือนคนก็ได้

มันนอนทับขานานๆอะเหมือนคุณนั่งพับเพียบอะพอคุณลุกขึ้นมาคุณเดินได้ปกติเหรอ อะ มีเหตุผล
มันอาจจะเดินเหยียบอะไรมาสักอย่างไหม
แล้วแบบมันกำลังแบบปักน้ำปักตะปูปักอะไรสักอย่าง
ซึ่งมันไม่สามารถลงน้ำหนักได้เต็มเท้า
รอก่อนนิดนึงเออแบบนั้นไงก็เลยต้องยกขาไว้หนึ่งข้าง

แล้วคุณผู้ชมคิดว่ายังไง

คุณในฐานะที่สื่อสารกับสุนัขได้
คุณที่มีความเข้าใจสุนัขเนี่ยคุณมีความคิดเห็นยังไงคะ
ผมคิดว่านะบางทีเนี่ยมันอาจจะทำเล่นๆทำหลอกๆทำหยอก
มันคิดจินตนาการไปไกลกว่านั้นไง

คุณเข้าใจหัวอกหมาขนาดนั้นเลยเหรอ จะหลอกมนุษย์เพื่ออะไรเพื่อกระดูก
ชิ้นอย่างนี้เหรอ ทำไปเพื่อถ้ามันจะหลอกอะมันจะทำไปเพื่อ บางทีนะเอาจริงๆเห็นกระโป

มนุษย์อาจจะให้อาหารเยอะ ให้อาหารกินดู ให้ลูกชิ้นปิ้ง

ว่าผมไปบูลลี่ไปว่ามัน
เดี๋ยวสมาคมหมาก็จะมาโวยวายคุณ
ว่าคุณไปพาดพิงหมินประมาทหมา